ดิฉันมีความคืบหน้าจากจังหวัดสุรินทร์คุณนัทพงศ
เมื่อวานที่เราเล่าข่าวไปผู้ชายคนนึงดมกาว
แล้วเข้าไปในห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน
เป็นจังหวะพอดีกับที่แม่บ้านเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดพอดี ครับ
แล้วก็ก่อเหตุลวนลามแต่ว่าแม่บ้านคนนี้ได้สติ
คือมีสติสามารถที่จะเอาตัวรอดออกมาได้
โดยหลอกล่อคนร้ายบอกว่าขอไปที่พื้นที่อื่นแล้วกัน

สุดท้ายเนี่ยค่ะพลเมืองดีที่เป็นรายเดอร์
ก็ผิดสังเกตแล้วก็เรียกคนออกมาช่วยได้สำเร็จเนี่ย
นี่คือช่วงที่ออกมาจากห้องน้ำเดินตามกันออกมา
คือนี่แม่บ้านหลอกล่อนะคะบอกไปที่อื่นเถอะ
ก็เดินตามกันออกมาแล้วสุดท้ายก็ถูกรวบตัว

เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีข่าวนี้
ผมยังเรียกร้องให้สพเมืองสุรินจับได้
ต้องบอกว่ารวดเร็วมากจริงนะคะ
เพราะว่าคือยิ่งถ้าปล่อยไปก็จะเป็นอันตรายกับคนอื่นด้วย

แล้วเขาอยู่ในสภาพของเมากาว

ตอนที่ผู้เสียหายเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย

เธอก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันมีอะไรผิดปกติ
เนี่ยค่ะตำรวจสพเมืองสุรินทร์ค่ะ

จับตัวได้แล้วผู้ชายเมากาว

นายรุ่งเรืองมาลาศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ

คือนายรุ่งเรืองก็ให้การบอกว่า
ตอนนั้นดมกาวอยู่ในห้องน้ำ

แล้วก็ก่อเหตุลงมือลวนลามเขาจริง

ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ถูกตำรวจตามรวบตัวได้ถึงห้องพักนะคะ

วันนี้ตำรวจให้มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุ
เธอก็ได้คุยกับผู้ก่อเหตุด้วย

เพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่ารู้สึกผิด

นายรุ่งเรืองเองเนี่ยบอกว่ารู้สึกผิดและขอโทษผู้เสียหายจะไม่ทำอีกแล้วตอนดมกาวขาดสติแต่พอผู้เสียหายขัดขืนก็

แต่พอถามว่าทำมากี่ครั้งแล้ว
รุ่งเรืองบอกว่าเพิ่งทำครั้งแรก

แต่ว่าผู้เสียหายเขาไม่ไปแจ้งความ

แล้วผมสำนึกได้ผมผมก็ไม่ทำ วันนั้นเองใช่คนนี้ไหม ที่ที่เองไปทำที่ห้องน้ำถูกไหม นั่งดีๆขอโทษเขาได้ไหม เองพูดมาพูดทั้งหมดอะ เออ ใช่ครับ ใช่ ขอโทษครับ พอดีวันนั้นผม ผมเข้าไปในห้องน้ำแล้วผมไปดมกาวครับ ดมกาวปุ๊บเห็นพี่ก็เลยแบบ เมาแล้วควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ก็เลยไปล็อกกรอนแล้วก็กอดปิดปากพี่พอดีพี่ขัดขืนผม
ก็สำนึกได้ผมก็เลยไม่ทำ กลัวความผิดตัวเองกลัวคนอื่นเขาจับใช่ไหมไม่ได้กลับใจใช่ไหม ครับกลัวความผิดนี่ครับ อ๋อชื่นชมอีกทีนะครับ
แม่ทำให้คนสบายใจ อืมเคยก่อเหตุมาแล้วไป ใช่ค่ะ